ตอนเด็กๆเราชอบวาดรูป

มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นแบบว่า

แล้วก็สิ่งที่ชอบวาดคือชอบวาด character เหมือนเหมือน
เหมือนชอบวาดแบบ character นักสู้

มีโรคประจำตัวเป็นแบบหอบหืดกับกับภูมิแพ้
แต่ว่าเวลาวาดรูปอะครับ
มันก็จะไม่ไม่มีอาการแบบ ภูมิแพ้อะไรเงี้ย
มันเหมือนทำให้ลืม
ความเจ็บปวดอะ กับโลกเนี่ยไปชั่วขณะอะไรเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่า เออ เหมือนมันก็คิดแบบเด็กๆอะเนาะ
แบบยิ่งวาดนานแค่ไหนมันก็ยิ่งเหมือนแบบ
คงจะไม่เกิดอาการอะไรอย่างนี้มั้ง
ก็เลยแบบทำให้ติดอยู่กับการวาดรูป

มันเหมือนพอพอเริ่มโตเริ่มเขิน เริ่มอาย
ก็จะไม่ค่อยให้ใครดูแล้ว
แล้วก็จะจะใส่หูฟังฟังเพลง
แล้วก็ตอนไปโรงเรียนก็จะ พ่อก็จะเปิดเพลงฟังบนรถ
แล้วก็เริ่มร้องตาม เริ่มร้องตาม
คราวนี้พอวัยรุ่นก็เริ่ม เฮ้ยอยากอยากหาเพลงที่ตัวเองชอบ
ก็เริ่มศึกษามากขึ้น อันนี้เรียกแนวนี้

แล้วพอเป็นวัยรุ่นก็เป็น nu metal

ก็จะรู้สึกว่าอันนี้มันคือวิถี ของชาวล็อก

คือมีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตอะ

มันมีความทุกข์กายทุกข์ใจ
เขาจะตีค่าว่าเราเป็นคนป่วย
บางทีเราถูกนั่งแยก
ถูกแยกกิจกรรมกับเพื่อนถูกแยกอ

เลยทำให้ มันมีคำถามหลายๆอย่างว่า

ทำไมเราเกิดมาแล้วเราต้องมาเป็นแบบนี้
มันก็เลยแบบมีคำถามหลาย ๆ อย่างที่แบบ

มันเลยส่งผลกับกระบวนการคิด

มันมักจะ ลึกลึกลึกลงไปถึงรากถึง

ที่มันถูกกดทับบางอย่าง
แล้วมันมันหาทางที่มันจะดีดย้อนกลับอะ

แต่มันมันดันมีบางอย่างที่ทำให้

ไม่ใช่แค่เป็นเหมือนคนปกติ
แต่ว่ามันอยากจะง้างขึ้นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
เพลงมันถึงพูดถึงแบบชีวิต
ถึงโลกถึงจักรวาล
คือจริงๆมันก็มันก็หนีไม่พ้นเรื่องศาสนากับความเชื่อ
เพราะว่าพ่อกับแม่ ลูกป่วย
พาไปอะไรมันก็ ปล่อยนกปล่อยปลา
เพื่อเรื่องสุขภาพปล่อยนั่นนู่นนี่
มันก็เหมือนสนใจมากขึ้นไปอีกว่า

คือจริงๆศาสนาความเชื่อ
มันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์แบบสร้างขึ้นมาในต่างท้องที่
แล้วพออ่านไปเรื่อยๆหรือค้นพบไปเรื่อยๆ
มันก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้ว มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเชื่อมโยง
จนเราค้นพบว่ามันเป็นเหมือนกับกฎของจักรวาล
มันเป็นกลไกของการเอาตัวรอดของมนุษย์เนี่ยแหละ มันเลย
มันเลยสนุก เลยเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มสนุกแล้ว

ตอนแรกอะก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไร
พอพูดคำว่านิรันดร์แบบทุกคนที่บ้านก็ชอบ
แบบสิ่งนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้มันคงอยู่ตลอดไป

มันก็จะอยู่ต่อไปเป็นนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ย

อยากสร้างบางอย่างที่มันเป็นสัญสัญลักษณ์
ที่มันอยู่ อยู่ได้มากกว่าแค่ภาพภาพวาดภาพหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แบบลองสร้างให้มันจากจินตนาการให้มันจับต้องได้

เพราะเรารู้สึกว่าเออมันก็ มันก็น่าจะอยู่มีอายุนานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เมื่อมันผ่านกาลเวลาไปแล้วมัน เหมือน

สิ่งปลูกสร้างบางอย่างที่มัน ที่มันสะท้อนวัฒนธรรม
ในช่วงที่ผู้สร้างมีชีวิตอยู่บนโลก

ก็มาจาก บีกเกอร์
ขวดบีกเกอร์ที่ใส่ พวกสารวิทยาศาสตร์
เวลาที่ จานบินมัน ดึงขึ้นไปข้างบนยาน
เพื่อใส่แบบ story ไปนิดนึงว่าผู้สร้างอะมี มีเราอยู่ในนั้น
แล้วเราทำวงนี้มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยม
หรืออะไรแบบ เอาศิลปะนำ
เพราะเรารู้สึกว่า เหมือนเราทำเพลงแล้ว

แต่ว่าสิ่งที่มันได้มาผลพลอยได้ก็คือแบ
ชื่อเสียงแล้วก็เงินทอง

ถ้าเราทำอะไรเราทำได้ดีอะ

แล้วก็ค่อยมาคิดฟังก์ชันว่า

สามารถ รวมกับ
คำว่าธุรกิจยังไงได้บ้างด้วย
ความเหมือนเลยคือเราเป็นคนกำหนด
แต่ความต่างความต่างคือ

เราสามารถรู้มากกว่าว่า
เราอยากจะบันทึกอะไรไปในความทรงจำ
ของคนโดยการผ่านการฟัง

คือการมาใช้ชีวิตอยู่
มันอยู่บนโลกความเป็นจริงมากกว่า

ประตูมันจะแบบเข้าพิสดารมาก
เตียงจะนั่น ถ้านิยามเฟิร์ส
ขอบคุณครับ คิดว่า

แต่มันกระดากปากที่มันจะพูดเองอะ

ความแปลกความแตกต่าง

สร้างบางอย่างเพื่อทำลายบางอย่าง
แต่สุดท้ายแล้ว มัน

มันเรามองว่ามันคือความงาม